ไปตามล่าตัวไอ้แสบหน่อยนะครับไอ้แสบนี่แสบสมชื่อครับ

แล้วขับหนีตำรวจหนีตายข้ามจังหวัด
ล่าสุดครับต้องการจะหนีเอาตัวรอดรถเสียหลักชนคนที่ยืนอยู่ข้างถนนจนตาย
แล้วชนเสาไฟจนหักเสียหลักไปชนรถคันอื่น
แล้วไอ้แสบก็วิ่งหนีเข้าไปในป่ายังล่าตัวไม่เจอนะฮะ
ชนคนอื่นเขาขนาดนั้นแล้วแสบไม่เป็นอะไรเลยเหรอ?
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นตายร้ายดียังไงแต่น่าจะยังมีเรี่ยวแรงอยู่
เพราะว่าหลบหนีได้ครับ แล้วคนที่ ตายน่าสงสารมากอะ อื้อ ฮือ
ไม่รู้อิโนอิเน่ครับ ขายพวงกุญแจเพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียน
เรียนจบแล้วหาเงินส่งให้น้องได้เรียนต่อครับ
นี่คือวินาทีตอนที่ผู้ตายกำลังจะข้ามถนนครับแล้วโดนกระบะของไอ้แสบเนี่ย
พุ่งชนอย่างเต็มแรง ชนผู้ตายชนเสาไฟตรงเกาะกลางถนนโอ้โห
แล้วรถก็ไปจอดสนิทนิ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ ค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น แสบนี่คือไปขโมยรถชาวบ้านมาด้วยนะครับ
ความโหดเยี่ยมของเขาเนี่ยขโมยไม่พอนะแล้วมาชนคนตายอีกนะฮะ
ภาพจากกล้องหน้ารถพลเมืองดีครับวินาทีระทึกเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ประมาณห้าโมงเย็นครับ กระบะสีขาวขับมาด้วยความเร็วจากถนนสายเอเชีย
ดูนะฮะ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพแล้วไปชนกับผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงเกาะกลาง
แล้วจะเห็นเลยบริเวณจุดที่ไปตรวจสอบแล้วพบศพอะ จะมีพวงกุญแจเต็มไปหมดเลย
คือเธอ จะขายพวงกุญแจเพื่อหารายได้ด้วยครับเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีด้วยนะ
ส่งตัวเองเรียนจนจบเป็นคนดีแต่ว่าชีวิตน่าสงสารมากครับค่ะ
และรถคันอื่นก็เสียหายด้วยครับจุดนี้เนี่ยอยู่เลยสะพานต่างระดับอยุธยา
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพในพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ
กู้ชีพกู้ภัยและตำรวจไปตรวจสอบ พบร่างของนางสาวอิสราพรครับ
หรือว่าคุณพลอยอายุ ยี่สิบสี่ ปี เธอเสียชีวิตอยู่บริเวณนั้นเลย
คนขับรถกระบะคันเกิดเหตุทราบชื่อคือนายทิพยเนธทองทรัพย์ใหญ่หรือแสบ
อายุ ยี่สิบเก้า ครับอาศัยจังหวะชุลมุนวิ่งหลบหนีไป
แล้วก็มีรถของชาวบ้านเสียหายด้วย
กระเป๋าของผู้ตายเป็นเป้ใบเล็กๆสีฟ้าๆก็เปื้อนเลือด
จากการสอบสวนทราบว่าในแสบเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีลักทรัพย์
เป็นแก๊งขโมยรถยนต์ครับหนีการจับกุมของตำรวจลพบุรีตั้งแต่ห้าเมษายนแล้ว
วันนั้นตำรวจรวบรวม เพื่อนร่วมแก๊งของแสบได้สามคน

แต่ว่าแสบเนี่ยซิ่งกระบะสีขาวคันนี้หลบหนีข้ามจังหวัด
จากลบบุรีเข้าอุทัยครับ
อุทัยธานีจนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
ตำรวจจะตามไปจับแต่ว่าในแสบไหวตัวทันขับหนีต่อฮะ
่งหน้าเข้าถนนสายเอเชียเข้าอายุทยาจะขับต่อเข้ากรุงเทพ
แล้วเป็นจังหวะที่ผู้ตายกำลังรอข้ามถนน ถูกชนอย่างจังครับ
แล้วแสบก็อาศัยจังหวะชุลมุนหลบหนีไป
ถัดมาช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้ครับ เจ็ด เมษายน ตำรวจภูธรที่อยุธยา
พร้อมกับชุดสืบสภ.เมืองลพบุรีส่วนที่กำลังไล่ล่าในแสบ
วิ่งไปซ่อนตัวในป่าครับ จุดนั้นเป็นบริเวณหลังอาคารพาณิชย์
ในพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา ตำรวจปิดล้อมกว่า สี่ ชั่วโมงครับ
ไม่เจอ เนี่ยฮะพื้นที่ตรงจุดนี้ แล้วสังเกตดูนะครับ
จะมีป่าขนาดใหญ่แล้วรอบๆค่อนข้างจะมืด
เนื่องจากว่ากลางคืนแล้วด้วยก็เลยต้องยุติการค้นหา
เพราะว่าก็ไม่มั่นใจว่าแสบมีอาวุธหรือเปล่า
ตำรวจเร่งตรวจสอบในพื้นที่โดยเฉพาะโรงพยาบาล
คาดว่าคนร้ายเองก็คงจะเจ็บเหมือนกัน
เพราะตอนที่ชนเนี่ยนอกจากชนคนแล้วไปชนเสาไฟ

แรงกระแทกตอนที่ชนนี่แหละแสบน่าจะเจ็บเหมือนกัน
น่าจะต้องเจ็บบ้างอะฟาดไปขนาดนั้นน่ะ
กำลังไล่เช็คข้อมูลว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไหนใดๆหรือเปล่า
วันนี้พี่ติครับนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
พบชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็เสาไฟส่องสว่างกระจัดกระจายอยู่ริมทางครับ
มีร่องรอยเป็นรอยยางรถครูดบนพื้นถนนยาวประมาณสัก สามถึงสี่ เมตร
นอกจากนี้นะครับได้วงจรปิด สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีครับ
เดี๋ยวลองดูวงจรปิดนะฮะ ในแสบผู้ต้องหาใส่เสื้อแขนยาวสีชมพูกางเกงยีน ครับ นี่ ค่ะ นี่ วิ่งไปแล้ว
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งหนีมาจากถนนเอเชียเข้ามาที่บริเวณโครงการสำนักงานให้เช่าแห่งหนึ่ง ค่ะ
แล้วมุ่งหน้าไปที่บริเวณอาคารด้านหลัง อ้อ
นี่นะฮะ กล้องวงจรปิดมุมนี้ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีครับอะอีก สอง นาทีถัดมา
นายแสบวิ่งมาด้วยความเร็วเลยแล้วเลี้ยวซ้ายตรงซอกตึก จากนั้นครับนี่ฮะดูนะครับ
จากนั้นคือปีนกำแพงข้ามไปลานดินกำลังวิ่งมาแล้วนี่นะฮะ
แล้วมีรถเขากำลังจะถอยกลับรถอยู่ตรงนั้นด้วย นี่ตัดแวบเข้าไป
ตัดมามุมนี้ฮะ นี่มาแล้วมาแล้วนี่นะฮะ ค่ะ นี่มา
เวลาที่เห็นในวงจรปิดเนี่ยจะช้ากว่าเวลาจริงประมาณสองชั่วโมงเศษๆนะครับ
วิ่งไปแล้วตรงนี้เป็นลานดินฮะ ปีนข้ามกำแพงไปที่ลานดิน
วงจรปิดด้านหลังตึกจะเห็นว่าในแสบนั้นวิ่งผ่านไป
แล้วมีตำรวจวิ่งไล่ตามมาดูต่อครับตำรวจกำลังวิ่งตามฮะนั่นฮะ ค่ะ
ห่างกันประมาณสักนาทีหนึ่ง แสบวิ่งไปตำรวจก็วิ่งตาม อ๋อ

ใช่ครับ ทีมข่าวไปดูกำแพงที่ในแสบปีนข้ามครับ
กำแพงสูงประมาณเมตรครึ่ง นี่ฮะตรงจุดนี้โอ้โหก็ประมาณคางพิติเลยนะ
หลังกำแพงเป็นหนองน้ำและป่าทูบฤาษี
ชาวบ้านบอกว่ากลางดึกเมื่อคืนนี้เห็นเงาสีดำๆคล้ายกับคนยืนอยู่ตรง
นนคอนกรีตติดกับป่าทูบฤาษีที่คนร้ายหนีเข้าไปแต่เขาก็ไม่มั่นใจว่านั่นใช่คนหรือเปล่าไอ้เงา ดำๆที่เห็นนะครับปกติช่วงเวลาประมาณนี้ไม่มีใครมายืนอยู่ตรงนั้นหรอก วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ พี่วิชัยเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ห้าโมงเย็น อืม
ได้ยินเสียงรถชนกันดังสนั่นเลยแล้วเห็นคนร้ายออกมาจากรถ
วิ่งเข้าไปที่โครงการแป๊บเดียวครับ

ก่อนจะมีคนมาบอกว่าคนร้ายวิ่งหนีไปแล้ว

ส่วนคนตายเนี่ย พี่วินเขาบอก
เขาจะเดินขายพวงกุญแจอยู่แถวนั้นนั่นแหละ

เพราะเห็นว่าเป็นคนดีขายพวงกุญแจหาเงินเรียนหนังสือครับ
ผู้ชายเสื้อสีชมพูวิ่งข้ามต้นเฟื่องฟ้าไป

มานี่แล้วก็เลาะมานี่มานี่มานี่ไปโน่นตรงหน้าเคอรี่แล้วก็ไปโง้น
แล้วทีนี้ สักแป๊บนึงแล้วก็ตำรวจถึงได้มาล้อมรถ
นั่นแหละทีนี้ก็ไม่ทันแล้วไปโน่นแล้ว
ตอนนั้นตำรวจเขาไม่รู้ใช่ไหมว่า อ่านึกว่าอยู่

ก็เพื่อนผมบอกว่าพี่เขาวิ่งมันวิ่งไปโน่นแล้ว
นั่นแหละอยากให้ตำรวจจับได้ไวครับ
เด็กดีอะนะครับผม

ขายพวงกุญแจเพื่อส่งตัวเองเรียนครับ
อย่างที่บอกว่าตอนที่ไปเจอร่างของผู้ตายเนี่ย

แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยอุดหนุนซื้อพวงกุญแจของผู้ตายนะครับ อื
นางสาวกิติยาอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นพนักงานโรงงาน
เคยซื้อพวงกุญแจกับคนตายครับก็นำพวงกุญแจมาโชว์ให้ดู
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าผู้ตายเนี่ยเคยเดินเข้ามาขายพวงกุญแจที่ออฟฟิศ
ใส่ชุดนักศึกษาสะพายกระเป๋า
เข้ามาแล้วก็ยกมือไหว้คือมาแบบอ่อนน้อม
แล้วก็บอกว่าขออนุญาตขายพวงกุญแจค่ะเป็นทุนการศึกษาพวงละห้าสิบ
ตัวเองแล้วก็รุ่นพี่ที่ทำงานก็เลยช่วยกันซื้อ
ปกติผู้ตายจะมากับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับตระเวนเดินขายไปตามที่ต่าง
แล้วพอมารู้ข่าว คือเขาก็ตกใจแล้วก็ช็อกมาก
เพราะว่าก็เพิ่งเห็นกันอยู่หลัดๆนะฮะ

เราทราบว่าเป็นน้องที่ขายพวงกุญแจแล้วแบบ
น่าจะเป็นเขาจริงเราก็รู้สึกเสียใจนะคะ
ก็วิวอยู่เหมือนกันที่แบบไม่น่าจะเป็นน้องเลย
เพราะน้องเขาก็ดูขยัน ที่จะแบบหาเงินส่งเสียตัวเองเรียนด้วยอะไรด้วย
คืออยากให้พี่เขามอบตัวดีกว่า
เพราะว่าอย่างน้อยก็คือสงสารน้องคนที่เขาตายแล้วไม่รู้เรื่องด้วย
แล้วไหนจะครอบครัวของคนร้ายอีก
ซึ่งวันนี้ค่ะญาติญาติของน้องพลอยนะคะ
ก็เดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์

ไปติดต่อขอรับร่างน้องนะคะ
แน่นอนแหละทุกคนคือต้องพยุงแขนพยุงตัวกันไปเลย

ไม่ใช่ว่าอายุเยอะนะทำใจไม่ได้จริง

โดยที่ไม่ได้รู้ล่วงหน้าหรือว่าไม่ได้ลากันก่อนเลยนะคะ
บางคนคือเป็นลมล้มพับไปเลยค่ะ

หลานสาวเนี่ยหาเงินเรียนด้วยตัวเอง
จบคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
จบมาเนี่ยก็ช่วยงานครูมาโดยตลอด
ว่างก็ไปขายพวงกุญแจเอาเงินไปช่วยเหลือน้องอะค่ะ
คือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องเป็นเด็กดี
ไม่น่าต้องมาจบชีวิตแบบนี้เลย
ส่วนที่วัดชนะตารามหรือวัดชำนินะคะที่บุรีรำค่ะ
ญาติก็กำลังเตรียมจัดงานศพของน้องพลอยนะคะ
คือยายเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
ยายอายุแปดสิบสามปีนะยายบอกยายเลี้ยงมากับมือเลย

หลานยายกำลังจะมีอนาคตไปได้ดี
ทำงานส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรี
คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
สู้ด้วยตัวเองยืนด้วยลำแข้งมาโดยตลอด
นี่หลานมีกำหนดการจะเดินทางไปขอบคุณผู้อุปถัมภ์ที่เกาหลี
ส่งทุนให้น้องเรียนจบในวันที่สามพฤษภาคมนี้อยู่แล้วอะ
ทำไมหลานยายต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ด้วย
ย้อนไปดูโพสต์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี หกสี่

ก็เลยถ่ายภาพเอาไว้เขียนข้อความเกี่ยวกับประวัติน้องพลอยไว้ด้วยนะคะ
โดยบอกว่า ยี่สิบ ปีก่อน พ่อน้องเนี่ยทำงานเป็นแรงงานเขตนิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออก
หลังจากที่คลอดได้ไม่นานหลังจากน้องคลอดได้ไม่นาน
แล้วแม่เนี่ยก็มาเสียไปด้วยปัญหาสุขภาพของคนทำงาน
พ่อกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็เลยต้องพาน้องพลอยกลับบ้านที่ต่างจังหวัดไปทำนากับย่า
พอจบมปลายที่อำเภอชำนิ น้องพลอยก็มาเรียนคณะรัฐศาสตร์
เพราะอยากให้ฝันของพ่อเป็นจริงคือการเป็นประหลัดอำเภอ
แต่ละวันเนี่ยน้องพลอยต้องเดินหลายสิบกิโลนะคะ
เพื่อขายพวงกุญแจให้ได้ สามสิบ พวง ต้องประหยัดรายได้ทุกบาททุกสตางค์
ขนาดน้ำดื่มน้องจะกรอกมาจากบ้าน
พอเดินเหนื่อยน้ำหมดก็จะไปขอกรอกน้ำจากร้านค้าที่เขาให้กรอกน้ำฟรีค่ะ
ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้นี้นะครับจะมีน้ำขวดที่น้องเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าเป้ของน้อง
เดี๋ยวลองดูนะครับและสังเกตกระเป๋าเป้ใบนั้นนะฮะ
กระเป๋าเป้เนี่ยใบนี้คุณมิ้นคุณผู้ชมเห็นสีกระเป๋านี้ไหม

เป็นใบเดียวกันกับที่เจอจุดที่พบศพของน้อง

ปีหกสี่ค่ะสองปีก่อนมกราคม
คุณดูสิ คือน้องประหยัดมัธยัติมากนะ
คือทุกบาททุกสตางค์น้องจะคิดแล้วคิดอีก
กระเป๋าหนึ่งใบใช้เนี่ยสองสามปีนั้นเนี่ย

พวงกุญแจที่น้องกำลังจะเดินขายสุดท้ายมาถูกชนแบบนี้
ที่น่าเศร้ากว่านั้นครับล่าสุดทีมข่าวเนี่ยเช็คข้อมูลบอกว่า
รถคันที่ในแสบขับมาแล้วชนน้องและชนเสาไฟและชนรถคันอื่นด้วยเนี่ย
เป็นรถที่ในแสบไปขโมยมาเมื่อสองวันที่แล้ว
รถคันนั้นเนี่ยมีประกันชั้นหนึ่งนะครับ
แต่พอเกิดเหตุแบบนี้ปั๊บเนี่ย จะทำให้น้องพลอยเนี่ยได้รับเงินจากพรบเท่านั้นฮะ
คือประกันชั้นหนึ่งไม่ได้จ่ายให้เนื่องจากว่ารถนั้นถูกขโมยมา
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้น
กำลังจะมีอนาคตสดใสเลยน้องพลอย

ขอให้จับให้ได้ แสบเนี่ย ทำอะไรทำการทำงานอะไร
นี่แหละฮะ งั้นตามประวัติแสบหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งครับ

ไปเจอกับตาของในแสบครับ

ตาไปประกันตัวหลานออกมา ตายืนยันว่าแสบไม่ได้ติดยาเสพติด แล้วนอกจากนี้นะครับตาฝากบอกถ้าแสบดูข่าวอยู่ตอนนี้ตาบอกว่ามอบตัวเถอะอย่าทำให้ตาและคนอื่นเดือดร้อนอีกต่อไปเลย อืม
ตัวเถอะถ้ามันไปไม่รอดชีวิตเรามีค่าชีวิตเขาก็มีค่ามึงทำลายชีวิตคนอื่นเขาแล้ว พ่อแม่เขาจะว่ายังไง ไปมอบตัวอย่างเดียวถ้ามอบตัวได้มันก็ไม่รับมันก็ไม่มีค่าอะไร
ขอให้ตามเจอให้ไวที่สุดเลยนะคะ